กลับมาชมข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อ
ใครที่ติดตามรายชื่อ

ก็มีรายงานบอกเคาะกันทั้งวันทั้งคืนคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดก็นิ่งอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ
ณเวลานี้ตอนนี้เนี่ยก็มีรายงานบอกว่า
รัฐมนตรีได้ตรวจสอบคุณสมบัติแล้ว
แล้วก็จะนำชื่อขึ้นทุนกล้าวทุนกระหม่อมต่อไปนะคะ
มาดูกันค่ะสำหรับพรรคเพื่อไทยนะคะ
คุณเศรษฐาทวีสินก็จะเป็นนายกรัฐมนตรี
ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
คุณภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรองนายกรัฐมนตรี

นายปานปรีพหิตธานุกรเป็นรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
นายสมศักดิ์เทพสุธินรองนายกรัฐมนตรีนะคะ
นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
นายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
กฤษดาจีนะวิจารณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ
และนายสุธินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี เอส นะคะ
นายเสริมศักดิ์พงพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
นางสาวสุดาวันหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
นายเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
นายชัยยาพรมมารัฐมนตรีช่วยเกษตรนะคะ
นายสุรพงศ์ปียโชธรัฐมนตรีช่วยคมนาคม
นายจักรพงศ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
นางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
อันนี้คือในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะคะ
พรรคภูมิใจไทยค่ะก็จะมีนายอนุทินชาญวีรกูล
เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
พลตำรวจเอกเพิ่มภูมิชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ
และนางสาวสุภามาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา
นายชาดาไทเศษรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะคะ
นายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
นายสุรศักดิ์พันธ์เจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการ
นายณพินทรศรีสรรพางรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์นะคะ
ในส่วนของพลังประชารัฐค่ะ พลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณ
จะดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีควบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ
มีร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
และมีนายสันติพร้อมพัฒน์เป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข
นายไผ่ลิกเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
ส่วนรวมไทยสร้างชาตินะคะนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
จะเป็นรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะ
นางพิชชารัฐเหล่าหะพงชนะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
นางสาวพิมพัทราวิชัยกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
และนายอนุชานาคาสัยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ส่วนชาติไทยพัฒนาค่ะคุณวราวุฒิศิลปอาชาก็จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์นะคะ
พรรคประชาชาติพันตำรวจเอกทวีสอดส่องก็จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
อันนี้คือโผล่ล่าสุดณตอนนี้นะคะซึ่งก็คาดว่าจะมีการนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมต่อไปค่ะ
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเป็นภารกิจของนายเศรษฐาที่วันนี้นะครับ
เข้าที่ทำการพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาบอกว่าเข้าแต่เช้าเลย
แล้วก็พูดถึงโผคณะรัฐมนตรีว่าตอนนี้ค่อนข้างจะนิ่งแล้ว
ส่วนที่เบิร์ตจะชี้ให้เห็นนะครับคือเรื่องของกระทรวงกลาโหมนะฮะ
ที่แม่ เรียกว่ามีการเปลี่ยนตัวกันนะครับแทบจะวินาทีสุดท้ายเลย
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับเดินทางเข้าพักเพื่อไทยแต่เช้า
เพื่อปฏิบัติภารกิจมีกลุ่มสมาคมชาวไร่อ้อยครับ
พิศนุโลกพิจิตรเขาให้กำลังใจแล้วขอให้แก้ปัญหาราคา
พืชผลทางการเกษตรของชาวไร่อ้อยด้วย
คณะรัฐมนตรีจะมารับรายชื่อคณะรัฐมนตรีไปตรวจสอบ
ก่อนนำขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อมซึ่งรายชื่อน่าจะนิ่งหมดแล้วล่ะ
ส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่มีกระแสข่าว
พลเอกนัทพลนาคพาณิชย์นะครับ
คุณเศรษฐาบอกยังไม่ทราบแต่ยืนยันว่าการนำรายชื่อเนี่ยนะ
เสนอนะครับก็ขอให้ดูที่ผลงาน
เพราะว่ารัฐมนตรีกลาโหมต้องพูดคุย
แล้วก็มีเรื่องของการประสานงานความมั่นคงด้วยครับ
อ๋อผมว่าอันนี้ต้องพิสูจน์ด้วยผลงานนะครับ
แล้วก็ท่านรัฐมนตรีเองก็ต้องพูดคุยนะครับ
เราก็ต้องต้อง มี พ่อผู้นำในการที่จะคุยนะครับ
ผมเชื่อว่าใครก็ตามทีที่ทาง พรรคร่วมรัฐบาลคัดเลือกกันมาแล้วเนี่ย
ก็คงทำงานเต็มที่ให้กับพี่น้องประชาชนประเทศชาตินะครับ

ก็มีคนสมหวังก็ต้องมีคนผิดหวังเป็นธรรมดา นะฮะ
แต่ว่าเราเราเองเราก็พยายามเต็มที่ที่จะให้ทุกคน happy นะครับ
ก็ยังมีตำแหน่งที่ปรึกษามีตำแหน่งเลขาอยู่อีกหลายตำแหน่งนะครับ
ภาคบ่ายครับภาคบ่ายบ่ายสามโมงนี่
นายกรัฐมนตรีร่วมประชุมรับฟังข้อเสนอแนะ
และหาแนวทางแก้ไขด้านการบินนะครับ

ร่วมกับผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานจำกัดมหาชน
แล้วก็มีประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบิน แปด แห่งมาด้วยครับ
ก่อนเริ่มการประชุมในเศรษฐาแนะนำว่า
ว่าที่รัฐมนตรีที่เข้าร่วมประชุมประกอบไปด้วย
นายปานปรีพหิตธานุกรนะครับท่านนี้เป็นรองนายกรัฐมนตรี
นี่แหละครับที่ผมพูดถึงว่ามีการเปิดเผยต่อสาธารณชน
ก็คุณปานปรีจะดูแลด้านเศรษฐกิจครับ
นางสาวสุดาวันหวังสุภกิจโกศล
ก็จะเป็นว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็จะเป็นว่าที่รัฐมนตรี

ส่วนคุณหมอพรมินเลิศสุริเดชนะครับ
จะเป็นว่าที่เลขาธิการนายกรัฐมนตรีรวมถึงนายซูริยะ
จึงรุ่งเรืองกิจนะครับที่จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
นายเศรษฐาระบุว่าทันทีที่มีการแต่งตั้งนะครับ
เป็นรัฐบาลถูกต้องถวายสัตว์เรียบร้อยแล้วนะครับ

ไตรมาสที่สี่เป็นช่วงสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจครับ

จะเริ่มทำงานนะครับขณะที่นะฮะจะได้ รองรับนักท่องเที่ยวสายการบินนะครับแล้ว วันนี้
มาเข้าประเทศครับฟังเสียงคุณเศรษฐาอีกทีนะครับ
ไตรมาสสี่เป็นไตรมาสที่ peak season ของการท่องเที่ยว
เพราะฉะนั้นอีกตั้งสักประมาณ สองสาม อาทิตย์ถึงจะเริ่มต้นใหม่

ก็จะเป็นการได้เปรียบในการที่จะ ให้ภาคเอกชนได้มีความพร้อม
ในการที่จะรองรับการเข้ามาของนักท่องเที่ยว นะครับ
หลังจากที่ได้รับฟังความคิดเห็นแล้วจากทุกท่าน
ก็ ชัดเจนมากในระดับที่ตอนนี้ก็อืม
มีการตรวจสอบคุณสมบัติ
แล้วก็เตรียมนำรายชื่อ ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมแล้วนะคะ